ทุกผู้ชมครับตามกันต่อหน่อยเรื่องของยายจี กับคุณพี่แสงทองเขา
รางวัลที่หนึ่งที่หายไปอะล่ะค่ะ แล้วอยู่กาญจนบุรีซะด้วย
แม่ เรื่องนี้ต้องถึงครูปรีชาไหมเนี่ย ความจริงก็คือความจริง
เอาพูดแบบนี้เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวครูปรีชามา มาไหมเนี่ย
ท่านผู้ชมครับยายจีตั้งแต่เมื่อวานนี้ละทางพี่แสงทองอายุห้าสิบสามปีเนี่ย
นี่คนนี้นะฮะไปขอความช่วยเหลือกับทนายรณรงค์แก้วเพชร ค่ะ
บอกไม่รู้จะทำยังไงจริงจริงทนาย นี่ชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยอุ้ย อืม
เขาพากันมองแล้วก็เข้าใจผิดกันหมดนะเพราะว่ายายจีเนี่ยนะ
ยายจีอายุเก้าสิบสามปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตะบลหนองปลือ
อำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรี นี่ซ้ายมือนี่ยายจี มา ค่ะ อ่า
หาว่าพี่เนี่ยไปอมรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของแกเนี่ย
สองใบไป สองใบนี่สิบสองล้านนะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคม
หมายเลขที่ออกในรางวัลที่หนึ่งคือแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า
นี่เห็นไหมเตือนความจำกันหน่อย งวดนั้นหนึ่งพฤษภาคมไม่ออกนะฮะ
เพราะว่าวันแรงงานใช่ค่ะออกสองพฤษภาคมศูนย์หนึ่งเก้าเห็นไหมนี่
แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า เรื่องราวเนี่ยอย่างที่ตามกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
คือยายจีเนี่ยแกบอกว่าวันนั้นน่ะพอหวยออก
เลยเอาลอตเตอรี่เจ็ดใบ มาให้แสงทองเนี่ยเขาช่วยตรวจให้หน่อย
เจ็ดใบใช่ไหมคะ แล้วอยู่ดีดีแสงทองคืนกลับมาเนี่ย
คืนให้ยายห้าใบ อ้าวหายไปไหนสองอะ พอหวยมันออกมาเนี่ย
ทีแรกยายยังไม่รู้ว่ามีเลขอะไรบ้างค่ะแล้วพอลูกหลานกลับมาที่บ้านเนี่ย
เอาเรียงเบอร์มาให้ตรวจเนี่ยยายบอกอุ้ยแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า
ยายจำได้ ยายจำได้ แปดสี่สามศูนย์เนี่ย
มันทะเบียนรถลูกชาย ไอ้ศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย เออ
มันเลขท้ายสามตัวเนี่ยมีคนเข้ามาขายหวยให้ที่บ้านเนี่ย
ยายซื้อเอาไว้สองใบ มันมีที่มาไงตัวเลขนี้ยายถึงได้จำได้อะ
มันหายไปไหนแสงทอง รางวัลที่หนึ่งสองใบเนี่ยสิบสองล้าน เออ
ยายแกบอกโอ้โหมาทวงเนี่ยทวงยังไงบอกไม่ได้เอาไป
บานแล้วแกก็ยังไม่เชื่อ จนทางพี่แสงทองแกบอก
แกอายเข้าไปหมดเนี่ยหาว่าเขาเนี่ยไปไป

ในงวดนั้นนี่แล้วถึงขั้นยายจีเนี่ยพอไม่เชื่อไปเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งพี่แสงทองเขา
อ่า เมื่อวานนี้ต้องจุดทูบสาบานต่อหน้าสารพระภูมิบ้านให้ดูเลยอะ
แต่ยายจียังไงก็ยังไม่เชื่อ อืม
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีซะด้วย

วันนี้คุณสุชาดานะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ไปหายายจี่ก่อนเลยเพื่อจะเอาให้ชัวร์ว่ายายจำได้แน่นะยาย
มันถูกแน่แน่นะยายไอ้รางวัลที่หนึ่งอะ อืม
เดี๋ยวคนเขาจะบอกอุ๊ยยายเก้าสิบสามแล้วยายจำได้จริงเหรอหลงลืมหรือเปล่า
นี่ ยายจีนี่ฮะ ควักออกมาให้ดูเลย ไม่ใช่พลูที่ไว้กินกับหมากนะ
เป็นลอตเตอรี่ที่ยายเก็บเอาไว้ ยายบอกยายจำได้สองพฤษภาคมงวดนั้นน่ะ อืม
ก่อนที่หวยจะออกเนี่ยยายซื้อเอาไว้เจ็ดใบ ดูนะฮะนี่ฮะ
บางใบก็ขาด ใบเนี่ยเจ็ดใบเนี่ยยายบอกใบแรกเนี่ย ค่ะ
ใบนี้ยายซื้อจากงานบวชที่กำแพงแสนนครปฐม แต่จำไม่ได้หรอกว่าซื้อวันไหน
แต่คืองวดสองพฤษภาคมหกหก ใบที่สองกับใบที่สาม เลขศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า เก้ากับสาม
ยายฝากแสงทองที่เป็นหลานสะพ้ายอยู่บ้านใกล้กันไปซื้อให้
ซึ่งก็จำวันที่ซื้อไม่ได้เหมือนกันอืมใบที่สี่กับใบที่ห้า

เลขเดียวกัน เก้าเจ็ดศูนย์แปดห้าสี่ นี่ฝากลูกสะพ้ายอีกคนนึงซื้อ
ซื้อจากแม่ค้าเดินเร่ขายหวยในตลาดที่อำเภอหนองปลือ
เดี๋ยวจะมาหาว่ายายเนี่ยความจำไม่ดี ยายจำได้หมดว่าฝากใครไปซื้อยังไง ค่ะ
แล้วอีก๒ใบเนี่ยที่เป็นกรณีปัญหาเนี่ยเลข๘๔
ยายซื้อจากคนที่เขาเดินมาขายที่บ้าน ชื่อขวัญอ่อนคำสุด
จำได้ยันชื่อยันนามสกุล ถามว่าทำไมถึงจำได้ นี่ไง
จำได้แม่นเพราะตอนที่เขาเดินมาขายลอตเตอรี่ที่บ้านเนี่ย
ยายเอาเลขรถของลูกชายทะเบียนรถคือแปดสี่
นี่เห็นไหมนี่นี่ เขามีที่มาที่ไปมีหลักฐานเห็นไหมล่ะ
มีไหมขวัญอ่อนขวัญอ่อนบอกอุ้ยมีพอดี
แล้วเลขท้ายเนี่ยมันศูนย์หนึ่งเก้าอ่าแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า

ซึ่งทางแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ย
ยายยืนยันว่าเขาเป็นคนหยิบแล้วก็ส่งให้ยาย
แล้วยายเนี่ยยังมีโพยที่เขียนใส่กระดาษ
เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ด้วยว่ายายซื้อเลขอะไรบ้าง
ยืนยันว่าวันที่เอาใบลอตเตอรี่ไปให้แสงทองเขาตรวจเนี่ย

แสงทองคืนยายมาแค่ห้าใบ

และสองใบนั้นเนี่ยมันคือรางวัลที่หนึ่ง
ยายบอกยายขอแบบยกมือขึ้นสาบานด้วยความสัตย์จริงเลย
ว่าไม่ได้โกหกยายจำได้จริง
นี่เห็นไหมใบไหนไปซื้อที่ไหนใบไหนไปซื้อที่ไหน
แล้วอีกสองใบมันหายไปได้ยังไง

นี่แล้วจดไว้ด้วยเป็นโพย
ใส่กระดาษเอาไว้ด้วยว่าซื้อเลขอะไรบ้าง
แล้วคุณแสงทองเขาจำได้ไหมว่าเขาเอาไปตรวจกี่ใบ

แต่ยายเขายายจีเนี่ยยืนยันสาบานว่าไม่ได้โกหก
แล้วขอสาบแช่งไปยังคู่กรณีด้วยที่เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของยายไป
ยายบอกว่าวันที่พาแสงทองไปสาบาน
เพราะเราก็ถามว่าเอ้า ยายจะบอกสาบงสาบาน
เอาละในส่วนของยายแต่ฝั่งของแสงทองเขาก็สาบานนะ

ยายจีบอกว่ายังไงรู้ไหม ว่าไงคะ
วันที่พาไปสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แสงทองเขาสาบานเนี่ย เหมือนไม่เต็มใจนะอรัชพร

ตอนพูดคำสาบานกล่าวคำสาบานเนี่ย

ยายอยู่ไกลเปล่า
ที่หน้าโบสถ์หนองขอนนะนะ

แล้วตอนนั้นยายพูดว่ายังไงไหนทำท่าให้ดูหน่อย เออ

ถ้ามึงเอากูไปนะขอให้มึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เชียว
ถ้าเอาไปงั้นก็เอามาคืนกูซะ
มึงเอาไปมึงเป็นมึงให้มึงเป็นหูทันตาให้เป็นกยามาทันตาในวันหนึ่ง
ผ่าเจ็ดวันแปดวันยังจะพูด
มันก็ไม่พูดตามเราสักอย่าง
นี่ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร อ่า นี่บางคนรู้นะผมรู้นะคิดอยู่ในใจ
ว่า ยายบอกเขาพูดสาบานเบาไม่ได้ยินเนี่ยพึ่มพำพึ่มพำยายหูตึงหรือเปล่า
อายุห้าสิบสามแล้วนี่ดูนะยายบอกยายจะไม่ได้ยินเอง
ยายมีเครื่องช่วยฟังเห็นไหม เออเห็นไหมที่หูข้างขวายายอะยายฟังอยู่นะ
เอาไปแล้วไม่เต็มใจกล่าวคำสาบานหรือเปล่า
ในมุมของยายจีวันนี้ยืนยันเหมือนเดิมว่าแสงทองเอาไป
คุณผู้ชมครับ เพื่อความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องไปคุยต่อนั่นแหละ
คุยไปแล้วต้องคุยอีกนะพี่แสงทองวันนี้ไม่อยู่บ้านนะฮะ
แต่ว่าคุณสุชาดาก็พยายามติดต่อขอข้อมูลว่าเออตกลงพี่
มีอะไรยืนยันมากกว่าการสาบานอีกไหม หรือว่าวันที่สาบานเนี่ย
พึ่มพำพึ่มพำแบบไม่ตั้งใจสาบานจริงหรือเปล่า เออจริงอย่างยายว่าหรือเปล่า
พี่เขาส่ง คลิปวิดีโอ มาให้เลย บอกวัน นั้นเนี่ยไป สาบานกัน ที่วัดเลยนะ ถ้าเป็นจริงขอให้ชีวิตของลูกและ ครอบครัวของ ลูกจงมี
วัดหนองขอนในพื้นที่ แล้วลองฟังดู ว่าพี่อะ พูดในลำคอแบบ
พึ่มพำพึ่มพำจริงหรือเปล่า เอออ่าขอฟังหน่อยสิ

ก็ถ้าถอดทรัพย์มาได้ขนาดนี้ก็ไม่พึ่มพำนะ
แต่ยายจีบอกเธอนี่พึ่มพำนะแสงทอง

เอาละท่านผู้ชมครับทีนี้เมื่อวานนี้ทางตำรวจบอกว่า
ถ้าจะตรวจสอบจริงมันก็ไม่ยากหรอก
แล้วยืนยันชัดเจนว่าซื้อจาก แม่ค้า
ขวัญอ่อนใช่ไหมคุณขวัญอ่อน
อ่อนคำสุด ที่เดินมาขายที่บ้าน
นี่เพราะฉะนั้นก็ไม่ยาก
เจ้าหน้าที่บอกก็ไปหาเนี่ยแม่ค้าลอตเตอรี่อะขอดูต้นคั่วหน่อยว่างวดนั้นมีถูกราง
ที่หนึ่งไหม เออถ้ามีก็แปลว่าเข้าเขา แสดงว่ามีรางวัลที่หนึ่งในแผงของเขา อ่า
ไปเจอพี่ขวัญอ่อนคำสุดแม่ค้าขายลอตเตอรี่นี่เขามีแผงแบบเดินขายเนี่ยฮะ คือพี่ขวัญอ่อนบอกว่าใช่งวดนั้นจำได้ ไปขายลอตเตอรี่ให้ยายจีถึงบ้านจริงนะ ตอนนั้นเนี่ยค่ะ ไม่ใช่วันนั้นอะคือ
ยายจีเนี่ยพอไปถึงบ้านก็เลยหยิบลอตเตอรี่แบบชุดสองใบสิบสองล้านบาทให้ยายจี
พี่ขวัญออกพี่ขวัญอ่อนบอกพี่ขวัญอ่อนจำเลขได้นะ จำได้เหมือนกันเหรอคะ
แต่จำได้แค่เลขท้ายศูนย์หนึ่งเก้า เออแกจำศูนย์หนึ่งเก้าได้ไง
เลขหน้าสามตัวเนี่ยพี่จำไม่ได้ ตอนนี้พี่เองก็ไม่แน่ใจ
ว่าที่หยิบให้ยายจีไปสองใบลงท้ายศูนย์หนึ่งเก้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ถามว่าจะตรวจสอบยังไง ก็ต้องให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ไปตรวจสอบเรื่องต้นคั่วเรื่องปกลอตเตอรี่อะไรเนี่ย
คือพี่เนี่ยได้มาสามเล่มแต่พี่ขวัญอ่อนแกบอกว่านี่สามเล่มแบบเนี้ย
คือ แกเองเนี่ยแกก็มีแต่ปกแต่ไอ้ต้นคั่ว แกรับช่วงเขามาขายต่ออีกทีนึงอะ
มันต้องไปตรวจยังยันตรงนู้นอีกทีนึงว่าแกรับมาจากใครอะ ค่ะไล่ไปเรื่อยเลยทีเนี้ย
เราก็ไม่รู้ว่าต้นคั่วอะไรมันอยู่ที่ไหนแต่เรามีมีหน้ามีมีใบต้นคั่วเราไว้
อันนี้ก็คือต้องให้เขาไปตรวจกันเอาเองเราก็ตรวจไม่ได้หรอกค่ะว่าจะถูกหรือไม่ถูกเนี่ย
ค่ะ อ๋อของของอย่างของเราเนี่ยคือมีแค่จำนวนมันจะ ไม่บอ กว่าเลขอะไร อ๋ อ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อืม คือเลขหน้าเนี่ยมันมันมันจะค้าเค้ากันไป
มันไม่ได้เรียง อันนี้ป้าอ่อนเนี่ยไปรับมาแบบไหนไปรับมากับใคร คือเราก็
ซื้อไปทั่วไปอะค่ะ ก็ซื้อ ไปไปรับกับแบบคนกลางอีกทีนึง ไม่ได้ไปลงระบบ ใช่ค่ะ ใช่ใช่เราเราไม่ได้มีลงทะเบียนเองอะไรเอง อ้าวใน
ไหนก็ไปกาญจนบุรีทั้งที ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ ใช่แล้วฮะ อย่าบอกนะว่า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

ก็อยากจะฝากนิดหนึ่งว่าเวลาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ให้ดี
ความไม่ประมาทนะครับแล้วก็ ดูแลทรัพย์สมบัติที่เป็นลอตเตอรี่ให้ดี
ความจริงก็คือความจริงคุณยายครับ สู้ครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ครูบอกครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ
สพนปลือบอกว่ากำลังส่งปกลอตเตอรี่ไปให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยตรวจสอบนะครับ
ถ้าปกลอตเตอรี่นี่ของพี่ขวัญอ่อนเขานี่สามชุดนี้นะ
ถ้ามีถูกรางวัลที่หนึ่ง มันก็จะไขคำตอบข้อสงสัยได้
ส่วนการตรวจบัญชีธนาคารของทางพี่แสงทองกับครอบครัวตอนนี้
ไม่พบการเคลื่อนไหวเข้าออกของเงินจำนวนมากในลักษณะที่ว่าจะไปขึ้นเงินสิบสองล้าน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยายต้องรอหน่อย ตำรวจกำลังตรวจสอบกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ ค่ะ อะ
มีคนบอกว่าตกลงอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องจี้เนี่ย
เรื่องจริง แต่ว่าทีนี้ คือก็ตรวจเองใช่ไหมถ้าดูจากเรื่องนี้นะ ตรวจเองไปเลย

ใช่ไหมคะเขียนชื่อไว้ด้วยสลักหลังไว้เลยนะคะ